กลับมาติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อช่วงนี้
ข่าวดีสำหรับข้าราชการและผู้มีรายได้ต่อเดือนไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ
เสียดายเลย สองหมื่นหนึ่ง บาทนี่เสียดายเลยไม่ ได้ไม่ ได้ ใช่ ค่ะ
ไม่เกิน สองหมื่น บาทจะมีสิทธิ์จองก่อน
แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นได้เป็นเจ้าของบ้านโครงการประชารัฐก่อนนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยวันศุกร์นี้แล้วจะเปิดจองเป็นรอบแรก หนึ่งพันสี่ร้อย ยูนิต
ในพื้นที่ก็คือกรุงเทพมหานครและพื้นที่ที่ชะอำเพชรบุรีครับ
กรมธนารักษ์ลงนามในสัญญาเช่าโครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐ
กับ สาม บริษัทที่ชนะการประมูลนะครับ
ประกอบด้วยบริษัทอาริยาพร็อพเพอร์ตี้
ซึ่งจะเปิดให้ข้าราชการและผู้มีรายได้น้อยเริ่มจองได้ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ย้ำนะครับก็คือ สิบเก้า วันศุกร์นี้ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมคือวันอาทิตย์
ศุกร์ถึงอาทิตย์นี้ครับ สี่ โครงการด้วยกัน
โครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมในกรุงเทพมหานครสองโครงการได้แก่
โครงการแปลงวัดไผ่ตันพื้นที่สามไร่
ดำเนินโครงการโดยบริษัทอารยาพร็อพเพอร์ตี้
และโครงการแปลงโรงงานกระสาปอีกกว่า สอง ไร่
ซึ่งจะก่อสร้างเป็นอาคาร แปด ชั้น รวม สี่ อาคาร
จำนวนทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ห้อง
คราวนี้ถามว่าแล้วผู้ที่มีคุณสมบัติจะเข้าร่วมโครงการต้องเป็นใคร
เบื้องต้นโครงการเนี่ยกำหนดไว้นะครับ
ต้องเป็นข้าราชการมีรายได้ไม่เกิน สองหมื่น บาท
ไม่เคยมีกรรมสิทธิ์ในที่อยู่อาศัยมาก่อน
ไม่มีพันธะผูกพันใดๆนะครับรายได้ไม่เกิน สองหมื่น บาท
ไม่เคยมีกรรมสิทธิ์ไม่เคยซื้อบ้านก่อนหน้านี้ไม่เคยมีที่อยู่อาศัยมาก่อน
โดยจะให้เช่าในระยะสั้นเพื่ออยู่อาศัย ห้า ปี
จ่ายค่าเช่าไม่เกินเดือนละ สี่พัน บาท
ส่วนอีก สอง โครงการครับเปิดเช่าระยะยาว
หรือซื้อเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ได้ยาวเลยนะครับ
ตลอดชีวิตตลอดอายุไขสำหรับประชาชนผู้มีรายได้น้อย
โครงการที่พูดถึงนี้อยู่ในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีครับ
จะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่น บาท ถึง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท
โดยจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถจับจองได้ที่งานนิทรรศการประจำปี
ของกรมธนารักษ์ณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
หรือเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของกรมธนารักษ์นะครับ
ประชาชนที่มาจองก่อนก็จะมีสิทธิ์ก่อน
ซึ่งโครงการจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในอีก สอง ปีก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองครับ